มาดูเรื่องราวชีวิตของเด็กวัยสิบสามที่เด็กคนนี้นะคุณ

แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากนะครับ
ในการช่วยคุณยายขายผลไม้ตรงทางเท้าแบบนี้
แต่น้องบอกว่าบางวันก็ขายไม่ได้เลยพี่นะครับ
ขายไม่ได้จริงไม่มีเงินเลยนะครับ
แล้วก็ชีวิตครอบครัวก็ค่อนข้างจะลำบาก
แต่ผมก็สู้นะสู้นะครับ
หลังรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านมานะครับ
สิทธิ์ของเราก็เดินทางไปที่บริเวณริมทางเท้า
ข้างศาลหลักเมืองในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีนะครับ
พบกับน้องน้องคนนี้เป็นผู้หญิงนะคุณ
เด็กหญิงอรัญญาอายุสิบสามปี

เจอทีมข่าวของเรารับมะม่วงด้วยไหมครับพี่อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็มีรังใส่มะม่วงเขียว มะม่วงวางอยู่นะครับ
จากการพูดคุยกับน้องเขาน้องเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าก็เรียนอยู่ชั้นปหกนะครับ

ช่วงวันหยุดนะน้องจะมาช่วยคุณยายนงเยาจตุรัสอายุ หกสิบห้า ปี
ก็มาพร้อมกับน้องสาวอีกสองคนแล้วครับมาช่วยกันขายมะม่วง
มะม่วงนี้ก็ไปรับมาจากสวนที่อำเภอบ้านสร้างนะครับ
โดยมะม่วงก็ขนใส่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเอามาขายในตัวเมือง
เธอเองนะคุณนะจะเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างคุณ

ขี่มาแล้วก็พายายกับน้องเนี่ยตระเวนขายตามที่ต่างนะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์แม่เป็นคนหามาให้

ครูของโรงเรียนเทพารักษ์อำเภอศรีมโหสถช่วยกันต่อเติม
โดยไม่คิดเงินนี่คุณดูสิ
ในแต่ละวันนะน้องต้องขับรถออกจากบ้านนะฮะ
ตำบลโคกปีบระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตรนะครับ
เพื่อมานั่งขายมะม่วงที่บริเวณทางเท้าหน้าร้านอาหาร

แต่ทีนี้ยังไม่พอจะไปจ่ายต้นทุนค่ามะม่วงเลยคุณ
ถ้าขายไม่ได้เพิ่มมากขึ้นก็คงต้องไปติดค้างเขาไว้ก่อนนะครับ
ช่วงนี้เป็นโควิดสิบเก้าระบาดนะครับโรงเรียนก็ปิด
ก็เลยมาขายมะม่วงกับยายมาช่วยยายซะ
แต่ถ้าโรงเรียนเปิดก็ต้องไปโรงเรียนแล้วครับ
แต่บางวันไม่มีเงินขอใครล่ะคุณขอครูนะฮะ
เพื่อที่จะกินข้าวพอมีเงินก็จะใช้คืนครูนะครับ
ขณะที่นั่งขายมะม่วงอยู่ที่หน้าร้านอาหาร
ก็อาศัยมื้อเที่ยงจากร้านบ้านเล่าเรื่องนะฮะ

เขาทำอาหารมาให้ได้กินกันนะฮะ
คุณยายของน้องอรัญญาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้

ลูกสาวของยายก็ไปอยู่กับสามีใหม่

ชีวิตแต่ละวันก็ไปเชื่อมะม่วง
เชื่อคือติดเงินไว้ก่อน
เชื่อมะม่วงออกมาก่อนจากเจ้าของสวนเขา
แล้วเอามาขายขายได้ถึงจะเอาเงินไปจ่ายเจ้าของสวนเขา
ถ้าหมดฤดูมะม่วงเนี่ยก็จะขายส้มโอ นะครับ
ก็ผู้ใจบุญที่ต้องการช่วยเหลือครอบครัวดังกล่า
สามารถเดินทางไปอุดหนุนซื้อมะม่วงของครอบครัวนี้ได้นะครับ
ที่บริเวณทางเท้าหน้าร้านบ้านเล่าเรื่อง
ข้างศาลหลักเมืองในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีนะครับ